สมุทรสาคร คุณแม่บ้านท่านหนึ่งกำลังนั่งซักผ้า
โต๊ะใจว้ายตะเถนเจองูเหลือมตัวเบอเริ่มกำลังกินไก่
โอ้โหอะไรจะน่าตกใจขนาดนั้น

กู้ภัยเขาก็มาพร้อมกับอุปกรณ์นะครับ

ไม่ต้องไม่ต้องแล้ว

อยู่ในรูแบบนี้เพราะว่ามันมากินไก่ของเขา
คือกว่าจะเอาออกมาได้นะ
มันเนี่ยมันดุร้ายแล้วมันก็ดื้อ

จับไม่ถึงไม่ถึงแต่ก็ยาวอยู่สักประมาณสี่เมตรครับ
ส่วนคุณพี่ท่านนี้คือแม่บ้านที่ผมบอก
เขากำลังนั่งซักผ้าอยู่คุณอรพินกันสุข

รียบร้อยรู้เลยว่า งูมันโดนรัดแล้วแล้วก็สิ้นใจตายไปอันนี้ต้องขอแสดงความเสียใจกับเจ้าไก่ตัว ค่ะ

จัดการกับเจ้าไก่ไปแล้วแต่ไม่ได้กินนะฮะ เพราะว่าคุณ พี่เขาไปตามกู้ภัยมาจั ดการ อ๋อ ค่ะ โอ้ ยโอ้ย
มันใหญ่ปล่อยเอาไว้ไม่ได้ อืม งู ดูสีสิ โอ้ย ทำไมสี เดี๋ยวนะ บางทีก็สงสารมันเหมือนกันเนอะ
แต่ก็เข้าใจแหละว่ามันไม่ควรจะอยู่ตรงนี้ไง
มันก็ควรจะไปอยู่ในป่าในดงไปอะเออ
ก็อย่างว่านะมันเป็นเรื่องของวิถีธรรมชาติคุณผู้ชม

คือ มันน่าจะเกิดจากเหตุการณ์นี้นะ
ไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่

คือไก่มันเห็นตีนงูงูเห็นนมไก่

แค่นี้เองมันเป็นวิถีธรรมชาติของสัตว
ดิฉันก็เพิ่งรู้วันนี้ว่าสุภาษิตไทยมีที่มาแบบนี้
คือผมอยากรู้จริงนะว่าใครบอกคุณ

เล่าให้ฟังแบบนี้ก็มันอันตรายนะครับคุณผู้ชมครับ
เจองูแบบนี้ทำอย่างที่คุณแม่บ้านคนนี้ทำก็คือโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาจับ แบบนี้ ใช่ ค่ะ
แต่ความเชื่อก็คือความเชื่อ จ้า มาว่าเอาไงบ้าง
คือเขาบอกว่าหากมีงูหรือว่าตัวเงินตัวทองเข้าบ้านแบบนี้แปลว่า
อาจจะได้โชคก็ได้นั่นไงใครจะไปรู้แล้ว แล้วงูนี่เหลืองมากเลยนะ
ใช่แล้วบ้านเลขที่นี้เรา อ้าวบ้านเลขที่เท่าไหร่ล่ะ เออไม่เห็นเลยอะ
บอกหน่อยจะได้เตือนภัยเผื่อคนข้างรอบบ้านเพื่อนบ้านเขาจะได้ระวังตัวไว้
ก็คือบ้านเลขที่ สองศูนย์หกทับสามสี่ อยู่ที่ตำบลมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร
ระวังกันนะใครที่อยู่ใกล้บ้านเลขที่นี้อาจจะมีงูลงงูเหลือมเหลืออยู่
เขาทำการเก็บงูตัวนี้ไปปล่อยสู่ธรรมชาติแล้ว เผื่อมันมีเพื่อนมาอีก
ไม่มี ไม่มีแล้วไม่มีแล้วต้องระวังระวังแต่ช่วงนี้งูเงี้ยเขี้ยวขอเยอะ
ระวังไก่ด้วยเพราะว่าไก่จะเห็นตีนงู งูจะเห็นนมไก่
เอาจริงนะใครเขาสอนคุณมาผมอยากเห็นหน้าเขาจริงเลย